ปรับให้ หกสิบเก้า จังหวัด

แล้วก็สีฟ้าแปดจังหวัด
รวมถึงเรื่องของการดื่มเหล้า

วันนี้ได้แถลงหลังการประชุมชุดใหญ่
บอกว่าปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่ห้า
นี่ชัดเจนแล้วนะคะเบื้องต้นก็มีการปรับระดับสีพื้นที่ทั่วประเทศก็คือ
พื้นที่ควบคุมสีส้มปรับเป็น หกสิบเก้า จังหวัดจากเดิม สามสิบเก้า จังหวัดนะคะ
พื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองปรับเหลือศูนย์จังหวัดจากเดิม สามสิบ จังหวัด
พื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวหรือสีฟ้ายังคงอยู่ แปด จังหวัด
ก็น่าสังเกตนะคะชนบุรีเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อสูงขึ้น
แต่ยังอยู่ในพื้นที่สีฟ้ายังไม่ถูกปรับระดับนะคะ
อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะส่วนร้านอาหารในพื้นที่สีส้ม
อนุญาตให้ทานอาหารในร้านได้แต่แอลกอฮอล์ห้ามนะคะ
ส่วนร้านอาหารในพื้นที่สีฟ้าก็อนุญาตให้ดื่มกำหนดเวลาไม่เกินสามทุ่มนะคะ
การปรับสีพื้นที่แล้วก็การปรับมาตรการข้างต้นก็จะเริ่มตั้งแต่ เก้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ
การปรับมาตรการ Work from Home ก็จะขยายเวลาออกไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
อันนี้ก็ยังต้องบอกว่าเป็นช่องว่างที่จะทำให้เชื้อเข้ามาได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าขอระงับไปก่อน
ยกเว้นคนที่ได้รับการอนุมัติแล้วแล้วก็เดินทางเข้ามาก่อนวันที่สิบห้ามกราคมค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะปรับให้มีการเรียนการสอนออนไลน์หนึ่งร้อยเก้าโรงเรียนในสังกัดนะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบอกว่าจากการระบาดของโอมิครอนในประเทศไทย
ตอนนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาด
ก็ปรับรูปแบบการเรียนการสอนในโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพเนี่ยนะคะ
เป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตั้งแต่เจ็ดถึงสิบหกมกราคม
หรือก็ดูสถานการณ์จนกว่าจะมีแนวโน้มสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ
นี่ก็คือประกาศของสบคในวันนี้ค่ะ
คือตอนนี้หลายคนก็เป็นกังวลในเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่เชื้อมันจะแพร่เข้ามาในไทยมันก็จะมีเยอะขึ้น
มันมีปัญหาอีกค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีภาพออกมาหลายคนตกใจ
คนไปออกันอยู่ที่โรงพยาบาลเยอะมาก
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะไปรอเตียงหรือเปล่า
แต่ปัญหาก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่จัดระเบียบเลย

ก็เลยไปออกันกลายเป็นว่าเอ้านี่จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ไหม

เสี่ยงกว่าเดิมอีกนะคะนักท่องเที่ยวบ่นกันอุบเลยค่ะ
เป็นบรรยากาศที่โรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ยแหละค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็มายืนรอการตรวจจนล้นโรงพยาบาล
ไม่มีเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบหรือให้เว้นระยะห่างเลย
มีแค่เอกสารกับวิธีการดำเนินการแปะติดเอาไว้เฉยค่ะ
คนไม่เข้าใจก็เยอะงงก็เยอะแถมอากาศก็ร้อนนะคะ

มาเจอระบบระเบียบที่ไม่คุ้นชิน
เอาง่ายว่าฝรั่งงงอะค่ะ ใช่
เราก็ไปสอบถามนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มารอทำการตรวจนะคะ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยถึงแม้จะคนละภาษาก็ตาม

ใช่เขาบอกเขาสับสนมากไม่รู้ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
แล้วเขาบอกว่าการรอผลตรวจเนี่ย
ก็ไม่มีใครแจ้งว่าจะบอกยังไง
จะส่งไลน์เหรอหรืออีเมลหรือโทรมาแจ้ง
นักท่องเที่ยวบางรายไม่ได้ใช้ไลน์

แล้วสถานที่ในการตรวจมาออกันแบบนี้ก็เสี่ยงอีก
นักท่องเที่ยวบอกไม่รู้เลยจริงว่าจะแจ้งไอแบบไหน

แต่เขาบอกเหมือนกันนะคะว่าคืออยากให้ทำอะไรเขายินดีทำให้

แต่ขอให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยสร้างมาตรฐานในการเข้ารับการตรวจหน่อยได้ไหม
เขาต้องการระบบที่มีคุณภาพมันก็จะเป็นเรื่องดี
แล้วมันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยด้วย
นี่ค่ะมาสั้นแต่ก็จุกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก

อันนี้เป็นเรื่องบริหารจัดการอาจจะต้องมีการจัดสรรนิดนึง
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพูดตรงมันเสี่ยงจริงอะค่ะ
นั่งติดกันไหลชนกันขนาดนี้นะคะ

หลังจากการจัดงานเทศกาลสิ้นปีนะคะ
ตอนนี้เขาบอกยอดป่วยเพิ่มเท่าตัวแล้วนะคะ
ผู้ติดเชื้อวันเดียวเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย
เมื่อวานเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบเก้ารายก็คือเกือบเท่าตัวเลย

วันเดียวเนี่ยปลาเข้าไปเจ็ดร้อยสิบสองรายแล้วนะคะ
แล้วก็เริ่มกระจายไปในอำเภอใกล้เคียงแล้ว

ในโรงพยาบาลแล้วก็ฮอสปิเทลเริ่มจะแน่นแล้วค่ะ
มีผู้ป่วยหลายรายต้องรอเตียงอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะชนบุรีช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่ก็